มันต้องใช้ความคิดเรื่องของคณิตศาสตร์
บวกกับโหราศาสตร์บวกกับศาสตร์ด้านของตัวเลข

ใช่แล้วแล้วก็ที่สำคัญคุณผู้ชมครับ
เป็นเรื่องที่แหม่ฮือฮากันมากเหลือเกินนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูครับที่นี่เขาแตกตื่นฮือฮา
เมื่อไปเจอกับนี่เลยนะครับ
กลองมโหระทึกอายุกว่าพันปี

นี่ในคลองแบบนี้นี่ไปอยู่ในหลุมใน

เขาบอกว่าสถานที่ที่เราพูดอยู่
อยู่บริเวณบ้านเลขที่ แปดสิบสอง หมู่ เก้า
บ้านหนองเบนตำบลดอนนางหงจังหวัดนครพนม
อยู่แถวที่อำเภอธาตุพนมแหละครับ
เป็นบ้านของนางอ่อนตาอ่างวงอายุเจ็ดสิบเก้าปี

ว่าการขุดพบกลองมโหระทึกโบราณนะครับ
อยู่บริเวณริมสะน้ำหลังบ้าน
เหตุผลที่เจอเพราะว่ากำลังสูบน้ำจับปลาในสระ
เลี้ยงผู้คนในงานเลี้ยงผีบ้านผีเรือนแบบนั้น

แต่พอสูบน้ำออกมาเห็นไหมตามภาพ

และนี่คือจุดที่เจอกับกลองพันปีอย่างที่ผมบอก
แล้วพอชาวบ้านเขาทราบข่าวนะครับ

ก็นำดอกไม้ทูบเทียนไปไหว้
แล้วก็ไม่พลาดที่จะไปส่องหาเลขเด็ดเอาไว้
สำหรับงวดวันที่สองมีนาคมนี้

เขาบอกว่าภายในบ้านนะครับในช่วงของการทำพิธี

ที่มีการแต่งขันห้านำดอกไม้ทุบเทียน
ไข่ต้มหมากภูและกล้วยมาเส้นไหว้
พิธีกรรมตามความเชื่อผีบ้านผีเรือน
แล้วก็เป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีเอาไว้ด้วย

จะช่วยป้องกันคุ้มภัยให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ
นี่ก็เป็นการรำบวงสวงรอบกลองโบราณ
เขาบอกว่ามันมีรูปร่างคล้ายกับพานด้านในจะเป็นโพรง

เขาบอกว่ามีความสูงประมาณสามสิบเซนติเมตร

เส้นผ่าศูนย์กลางขนาด สี่สิบห้า เซนติเมตร
ส่วนเส้นรอบวงด้านบนขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร
แล้วก็มีฐานล่างเส้นรอบวงอีกขนาดหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตร

เขาบอกว่ามีรูปปั้นสัตว์เป็นกบจำนวนสี่ตัว
ลองตีดูก็ยังพอมีเสียงดังกลางวานอยู่บ้างนะครับ
แล้วก็มีบริเวณบางส่วนที่ชำรุดเสียหายไป
ชาวบ้านเขาก็ชี้ดูดูว่าตรงไหนเป็นยังไง
แล้วที่สำคัญเขาบอกว่าเขาเห็นนะ

เห็นมากกว่ากลองไปนั้นก็คือตัวเลข
เขาบอกเห็นตัวเลขอยู่บนกลองด้วย

อันนี้ผมก็ไม่กล้าคอนเฟิร์มไม่กล้ายืนยัน

ถ้าเราเห็นเราก็เอออาจจะเชื่อก็ได้ไหนขอดู
ชี้เขาชี้ดูเนี่ยมันมีอัคระมีตัวลงตัวเลข
ผมคิดว่าน่าจะเป็นอัคระโบราณแล้วก็เป็นตัวเลขโบราณ

เขามีความรู้เขาก็ตีเป็นเลขกันไป

แต่เอามาให้ดูว่าเป็นข่าวแปลกนะครับ
แล้วนอกจากนี้ที่เขาชื่นชอบกัน
สำหรับชาวบ้านที่แวะเวียนกันไปก็คือ
บ้านเลขที่อายุเจ้าของบ้าน

นี่ส่วนที่เลขที่ตามกลองเนี่ยเขาก็ชี้ให้ดูด้วยนะครับ

ใครที่เชื่อก็เชื่อก็อย่าไปว่ากัน
ส่วนใครที่ดูอยู่ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เพราะว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องราวของความเชื่อ
แล้วมักจะมีออกมาในช่วงแบบนี้
ใกล้ในช่วงวันที่ลอตเตอรี่เนี่ยนะครับ
กำลังจะเสี่ยงทายกันเออแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
แอบส่องแอบถูเธออยู่นะ อันนี้ไม่แอบนะ แอบถูเธอ
อยู่นั่นเธอไม่รู้บ้างเลย
เปลี่ยนท่าเต้นด้วยแอบชุดเธออยู่นะจ๊ะ เธอไม่รู้บ้างเลย